ต่อกันที่หัวหน้าแก๊งนางฟ้า

หลายคนต้องยกให้นานาเรมิน่านะ
เพราะนอกจากจะเป็นคนที่เชื่อมโยงเป็นกาวใจให้กับเพื่อนแล้วเนี่ย
ยังเป็นหัวหน้าแก๊งในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วย

ต้องมาพึ่งพาวิชาความรู้จากนานานะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะคุณนานาเนี่ยเขาเป็นดีกรีคุณแม่ลูกแฝดชายหญิง
เลี้ยงทั้งน้องบีน่าน้องบลุ๊กลิน
โตขึ้นมาอย่างน่ารักน่าเอ็นดูคุณผู้ชม
แล้วการเลี้ยงลูกแฝดมันไม่ได้เลี้ยงง่ายนะ

เขาจะมีไลฟ์สไตล์การดูแลแบบเมืองนอก
บันเทิงไทยรัฐของเราไปเจอสาวนานาและน้องบีเลี้ย

การวางตัวสมวัยสุดค่ะนี่
ส่วนบุ๊กลินนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาแต่ถ้าจำกันได้เรื่องภาษาไทยเนี่ยโอ้ยเขาก็เป็นไวรัลอยู่นะ
เขาชอบคัดลายมือ อะไรแบบนี้น่ารักมากนะคุณผู้ชมนะ
นานาเนี่ยยอมรับนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนพี่ใหญ่ให้กับเพื่อนทุกคน
เพราะคลอดลูกมาก่อนใครเขาไงคือผ่านมาหมดแล้ว
แน่นอนว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยก็จะเข้ามาขอวิชาเข้ามาขอเกร็ดความรู้อยู่ตลอด
โดยเฉพาะคุณแม่เจนี่ก็จะมาถามอยู่ตลอดแหละว่าเลี้ยงลูกยังงงยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนน้องบีน่าในฐานะเจ๊ใหญ่ของทายาทแก๊งนางฟ้าต้องบอกว่าเป็นเจ๊ใหญ่แล้วนะเขาเป็นคนแรกของแก๊งนางฟ้า
ก็เป็นพี่ที่น่ารักสำหรับน้องได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
เพราะทุกคนก็จะมีสถานะที่เปลี่ยนไปไงคือเหมือนกับบางคนก็ อันนี้คือวัยโตแล้วดิฉันก็
จะมีประสบการณ์ในทุกๆวัยให้เขาได้ เดี๋ยวนะเธอ เธอจะมีประสบการณ์ลูกไปเข้าค่าย บางคนตอนนี้เพิ่งไปโรงเรียนวันแรกอย่างคุณเจนนี่ไง
เพิ่งไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อยๆตามมาเหมือนเราเป็นแบบผู้
เบิกทางแล้ว โตหยุดตัวสุดใช่ไหมคะ น้องนี่เป็นพี่ใหญ่สุดในใน โตสุดค่ะ ก็เหมือนเอ่อหนูกับบุ๊กลินก็เอ่อชอบเอ่อแบบเล่นกับเด็ก เวลาดูแลน้องๆเป็นยังไงบ้าง เจอโนล่าแล้วเป็น

เออบุ๊กจะฟัดมากกว่าหนู บุ๊กจะฟัดมากกว่า อืมน่ารักนะ น่ารักจังเลยแล้วการวางเนื้อวางตัวเนี่ยยกมือไหว้อ่อนน้อมน่ารักมากเลยเนาะ